เราไป ตรวจสอบข้อเท็จจริงกันหน่อยนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์เด็กนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรี
ต้องกินไข่พะโล้บูดเป็นอาหารกลางวัน บางคนก็ท้องเสียนะฮะ
คือมีแม่ครัวของโรงเรียนเนี่ยเขา ยอมรับ ออกมาสารภาพ
บอกว่าผอโรงเรียนบอกให้ทำแบบนี้คือรู้แล้วล่ะว่ามันบูดมันเสีย
แต่พอบอกให้ทำแบบเนี้ยให้เอาไปให้เด็กกินค่ะนี่ผมกำลังคิดอยู่ในใจว่า
มันจะมีเหตุผลอะไรที่พอถึงต้องทำแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่เชื่อแม่ครัวนะ
กำลังคิดแทนผออยู่ว่าผอจะบอกว่ายังไง มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับมีการแชร์กันในสังคมออนไลน์นะครับว่า
มีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรี ทำอาหารกลางวันให้เด็กกินแบบไร้คุณภาพ
เอาไข่พะโล้บูดไปล้างน้ำแล้วเอากลับมาต้มให้เด็กกินใหม่
โรงเรียนแห่งนี้ อยู่ในพื้นที่ตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรี
ก็มีไข่มีหมูนะ มันก็บูดหมดอะนะครับ
สอบไปที่โรงเรียนนะครับพอเป็นข่าวขึ้นมานะครับ
วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะปรากฏว่า
แม่ครัวของโรงเรียนนะครับเป็นหนึ่งในแม่ครัวนะ

แต่เขาขอให้ข้อมูลนะครับบอกว่าทางโรงเรียน
จ้างแบบรายวันให้เขามาช่วยเป็นแม่ครัว
ที่โรงเรียนนะครับ ก็
เมื่อสิบสี่นาฬิกาของวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม

ให้ไปต้มไข่เพื่อจะนำมาทำเป็น
ไข่พะโล้ให้กับนักเรียนกินกลางวัน
ในวันที่สามสิบกรกฎาคม
แต่ไปต้มตอนบ่ายสองของยี่สิบเก้านะ
ทีนี้พอถึงเช้าวันที่สามสิบเนี่ย
แม่ครัวคนนี้บอกว่าไข่กับเนื้อหมูที่
ทำทิ้งไว้ข้ามวันมันมีกลิ่นเหม็นบูด
ค่ะ อ่าเธอก็ไปตามครูให้มาดู

ไข่พะโล้มันบูดแล้วอะ ทำยังไงดี
ต้มเมื่อวานตอนบ่ายอะ อ๋อโอ้โหก็หนึ่งวันเต็มเอางี้ดี

ผอมาดูก็แล้วกันนะครับรอผอมาดู โดยได้รับคำสั่งให้เอาไปใส่กระมัง ไว้ก่อนนะครับ
แต่ทีนี้ พอผอมาดูเนี่ยปรากฏว่าบอกให้เอาไปล้างน้ำ แล้วก็เอามาต้มใหม่
ซึ่งทางแม่ครัวเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็จำเป็นต้องทำอาหารกลางวันให้เด็ก

คือไอ้คำว่าบูดเนี่ยมันก็ต้องมีฟองอย่างนี้ใช่ไหม

กลิ่นอะไรพวกนี้พอบอกให้เอาไปล้างน้ำแล้วก็มาต้มใหม่
ก็คือน้ำที่มันบูดมันเสียก็ทิ้งไปแต่ว่าไข่ไข่กับเนื้ออะไรที่มันเนี่ยล้างน้ำแล้วก็เอามาต้มใหม่นะครับ
ครัวเขาบอกว่าเขาก็จำเป็นต้องทำเขาไม่รู้จะทำยังไง
เพราะมันจะถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว
เด็กก็มาเข้าแถวรอรับอาหารกลางวันไปกินนะครับ
ซึ่งหนึ่งในนักเรียนของเรียนแห่งนี้ก็มีลูกชายกับหลานของแม่ครัวด้วยนี่แหละ
ก็แบบไม่รู้จะทำยังไงมันจำใจกล้ำกลืนฝืนทนไปหมด
นี่คือเอาอาหารบูดให้ลูกให้หลานตัวเองกิน
ก็ต้องกินอาหารกลางวันไปด้วยรู้สึกผิดและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก
แต่ไม่สามารถพูดหรือทำอะไรได้มากกว่านี้
จากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับหน้าที่การงานของตัวเอง
ก็ยินดีจะรับผิดชอบรับผิดทุกอย่างกับสิ่งที่ทำไป
อันนี้แม่ครัวบอกนะค่ะแต่ทางพ่อแม่ผู้ปกครองพอเขารู้เรื่องเนี่ย
บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันจันทร์เปิดเรียน
เดี๋ยวไปหาพอแน่เพื่อจะไปถามว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า

ขณะเดียวกันครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีถามไปยังนายทศพลบุญวิทย์
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะฮะซึ่งเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนแห่งนี้ด้วย
บอกว่าเรื่องนี้ได้ร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดปราจีนบุรีแล้ว
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ว่า
มันจะเกี่ยวข้องกับการทุจริตต่อหน้าที่หรือไม่
มาตรวจสอบยังไร้วี่แววอยู่ก็เลยมีการเอารูปภาพและเรื่องราวต่าง

นายพศพลบอกว่า หลังจากรู้เรื่องก็ตรวจสอบ
พบว่ามีมูลความจริงรายงานไปยังนายอำเภอกบินบุรี
และหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับสถานศึกษาแล้ว
โดยพรุ่งนี้จะมีการเรียกประชุมกันทั้งหมด
ขอยืนยันว่าจะไม่ยอมให้เรื่องนี้ปล่อยผ่านไปอย่างแน่นอน
เพราะถือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่
หากมีการทำผิดจริงคนที่ทำผิดต้องถูกดำเนินการตามขั้นตอน
รื่องนี้เป็นเรื่องจริง อ่าน่าจะเป็นความจริงก็น่าจะนะครับเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ข้อมูล น่าจะเป็นความจริงตามที่มีการโพสต์กันในเฟซบุ๊ก ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็คือเรียกครูเรียกอะไรมา ใช่ ใช่ มาถามแต่ก็เขาก็ไม่ไม่ได้เป็นคนได้ทำ
เพราะว่าตรงนี้เขาไม่ได้เป็นคนจัดซื้อจัดจ้างเขาไม่รู้หรอก
ต่อไปของผมเรียกประชุมว่าวันจันทร์ ครับ วันจันทร์
วันจันทร์เนี่ยผมจะเก็บข้อมูลทั้งหมดแล้วเสร็จแล้ว
ผมจะประชุมกับคณะกรรมการทั้งหมดเลย
ผมเรียกประชุมเจ็ดโมงสามสิบ ที่ โรงเรียน โรงเรียนเลยนะ
มาเลยเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ผมเปิดเผยข้อมูลทั้งหมด

ผู้สื่อของเราไปถามน้องคนหนึ่งนะครับ
เป็นเด็กนักเรียนหญิงชั้นป สี่ ของโรงเรียนนี้นะครับ
บอกว่าวันนั้นได้กินไข่พะโล้จริงมีรสชาติเปรี้ยว

แต่ก็ต้องกินนะฮะเพราะว่าก็โรงเรียนเขาทำให้
ไม่กล้าถามครูไม่กล้าบอกครูด้วยเพราะกลัวครูตี

หลังจากกินอาหารกลางวันไข่พะโล้เสร็จ
ก็มีอาการท้องเสียต้องวิ่งเข้าห้องน้ำอยู่บ่อยครั้ง
คาดว่าคงเป็นจากไข่พะโล้ที่บูดนี่แหละ
เด็กชายป๓อีกคนนึงก็บอกนะฮะบอกว่ากินเหมือนกันวันนั้น
เขาก็ต้องวิ่งไปเข้าห้องน้ำเหมือนกันเพราะว่าท้องเสีย
ห้ามไปบอกใครห้ามให้เรื่องนี้หลุดออกจากโรงเรียนพอมีเหตุการณ์เด็กท้องเสียแต่มันก็เป็นข่าวขึ้นมาจนได้นะครับแล้วก่อนหน้านี้เคยมีคนไปร้องค่ะ
ก่อนที่จะเจอเรื่องไข่พะโลบูดสักหนึ่งสัปดาห์

เรารอฟังเดี๋ยวต้องมีมาแน่
เพราะว่ากลัวจะเปลืองงบประมาณ

ตอนนี้ติดแฮชแท็กอยากฟังเหตุผลไว้ก่อนเลย
หรือว่ากลัวว่ามันใกล้เวลาแล้วเด็กจะมากินข้าวกลางวันแล้ว

เอออืมอ่า
คิดว่าเป็นตัวเองดูว่าเราจะสามารถเอาไข่ไปล้างน้ำมากินได้ไหมครับ